ส่วนความเข้มข้นนะครับของฟุตบอลไทยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดฉากฤดูกาลใหม่เต็มที่แล้วนะครับ
เป็นการเจอกันของการท่าเรือกับทางเมืองทองนะครับ รอบชิงชนะเลิศ
ก็เป็นการรวมทีมชั้นนำของประเทศไทยนะครับ รวมกับหลายทีมจากญี่ปุ่น
แล้วก็ทีมในโซนอาเซียนด้วย
ก็เป็นเกมแรกนะครับที่ทั้งแฟนเมืองทองและแฟนท่าเรือเนี่ยได้โอกาสเชียร์ร่วมกันในสนามนะครับ
แล้วก็มีประตูเกิดขึ้นครับนาทีสิบเก้าแฟนเมืองทองเฮก่อนครับ
เจสซี่เคอร์แรนครับครอสบอลจากขวาแล้วก็เป็นทันแดเล่มงครับ
ผ่านมือของรัตนัยส่องแสงจันทร์กิเลนพยองนำหนึ่งศูนย์ในช่วงครึ่งแรก
จากนั้นครับกลับมาสู่ครึ่งหลังครับท่าเรือแก้เกมมาและนาทีแปดสิบสอง

ก่อนที่จะไหลให้กับโกสุนกีนะครับยิงด้วยขวาเสียบเสาไกลเข้าไป
เกมก็ทำท่าว่าจะจบด้วยการเสมอ
แต่ว่าช่วงทดเจ็บนาทีแรกนะครับท่าเรือมาได้ประตูชัยนะครับ
เมื่อได้รับของเมืองทองเนี่ยพลาดเสียบอลให้กับ ณัฐวุฒิ สุวรรณโยธาครับ
แล้วก็เปิดให้กับอธิสักไกรสอนชาร์จบอลผ่านมือทางดาวันเลิมเข้าไปนะครับ
จบเกมท่าเรือพลิกชนะ สองหนึ่ง คว้าแชมป์ไปครอง
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์พร้อมกับรับเงินรางวัลหนึ่งล้านแปดแสนบาท
เมืองทองในรองแชมป์นะครับรับไปหกแสน
ไทยลีกจะเปิดระดูการ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ท่าเรือมีโปรแกรม สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ